สี่
คนนี้เห็นในภาพชัดเจน ว่า ร่วมกันทำร้าย
ส่วนอีกสองคนเนี่ยคือนายเมฆกับจตุพรเนี่ย ยืนอยู่
ในคดีนี้สี่คนเนี่ยโดนแน่กับอีกหนึ่งคนคือผู้หญิง
ที่ว่า ตะโกนเชียร์นะฮะและยุโยง
ถ้าผมเป็นทนายของจำเลยเนี่ยผมอยากจะให้รับสารภาพ
เพราะว่าภาพมันชัดทั้งกล้องทั้งคลิปวิดีโอทั้งภาพนิ่ง
คือถ้าไม่รับสารภาพเนี่ยอัตราโทษมันจะสูงไง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ใช่ไหมคะเป็นคดีที่กินระยะเวลาในการรายงานข่าวอยู่ยาวนานพอสมควรทีเดียวแล้วก็ภาพข่าวเป็นภาพข่าวที่ในแง่ของคนทำข่าวเนี่ยถือว่าเป็นภาพข่าวที่ดีไม่ได้หมายถึงเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วดีนะคะแต่ภาพข่าวที่ดีคือว่าสามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้
และก็สามารถเก็บได้หลายมุมประติดประต่อเรื่องราว

เพราะฉะนั้นเป็นภาพข่าวที่ออกมาค่อนข้างละเอียด
และนอกเหนือจากนั้นการเก็บข้อมูลค่ะ
ของตัวคนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์เอง
หรือแม้กระทั่งพยานหลายปากที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็ถือว่ามีพยานบุคคลอยู่หลายปาก

รายละเอียดของคดีเนี่ยถ้าสมมุติเอาจนถึงวันนี้

เมื่อสักครู่นี้ลองยืนยันข้อมูลกับทางทนายความที่ว่าคดีนี้
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าถ้าจะนับเป็นสำนวนมีเท่ากับสามสำนวน
หนึ่งสำนวนเนี่ยก็คือเรื่องของการฆ่านะคะ
อีกสองสำนวนเป็นเรื่องของการข่มขู่
คมขู่สำนวนหนึ่งคมขู่ทนาย
อีกสำนวนหนึ่งเป็นการข่มขู่ผู้ที่เป็นญาติกับผู้ตายนะคะ
คดีหลักเลยคือสำนวนเรื่องของการฆ่า
ในคดีนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามข้อกล่าวหาค่ะคุณผู้ชม
มีเรื่องของการพกพาอาวุธบุกรุกแล้วก็ถึงฆ่าโดยเจตนา
ตอนนั้นมีข้อถกเถียงกันทางกฎหมายว่าเห็นขนาดนี้
ประติดประต่อว่ากลับไปแล้วกลับมา
แล้วก็วิวาทกันเนี่ยอย่างนี้ไม่เข้าไตร่ตรองไว้ก่อนหรืออันนี้เป็นข้อถกเถียงกันทางกฎหมายนะคะแต่สุดท้ายข้อหาที่แรงที่สุดคือฆ่าโดยเจตนาไม่ถึงไตร่ตรองนะคะที่เล่าทวนให้คุณผู้ชมฟังคือว่าคดีเนี่ยก็ดำเนินมาตามกระบวนการ
เรื่องนี้ถูกมองในอีกแง่หนึ่ง
บวกเข้าไปนอกเหนือจากภาพข่าวก็คือเรื่องของผู้ที่ก่อเหตุส่วนหนึ่ง
เป็นลูกหลานตำรวจในพื้นที่ด้วยซึ่งสังกัดที่โชคชัยนะคะคุณผู้ชม
ก็เลยยิ่งเป็นประเด็นให้เกิดกระแสสังคมขึ้นมาในการตรวจสอบแล้วก็ตามข่าวเรื่องนี้
ในคดีนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมีคนถูกกล่าวหาทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน
คนที่ว่านี้สี่คนเนี่ยนะคะเป็นลูกหลานตำรวจนะคะแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นการให้ข้อมูล
จนถึงตอนนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องที่เราไปกล่าวหาเขาว่าถ้าเป็นลูกหลานตำรวจจะช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้เนี่ย
เกิดขึ้นจริงหรือไม่เดี๋ยวมาเล่าในรายการแต่ที่ล่าสุดความคืบหน้าเนี่ยนะคะขึ้นศาลไปแล้วนะคะ
แต่มีอยู่สำนวนหนึ่ง ข่มขู่มีสองสำนวนสำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ขึ้นศาลค่ะเพราะว่า
เนื่องจากผู้หญิงหนึ่งเดียวในเจ็ดคนนี้เนี่ยนะคะรับสารภาพโดนปรับไปเป็นเงิน สองพัน
แล้วทนายก็เลยมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็อโหสิกรรมจบกันไปก็แล้วกัน
ก็เหลือข่มขู่อีกหนึ่งสำนวนที่เข้าไปอยู่ในศาลร่วมกันกับสำนวนอีกหนึ่งสำนวนที่เป็นสำนวนหลักนะคะ
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับเราว่าคดีไปถึงไหนเพราะสิ่งที่หลายคนอยากจะติดตามก็คือว่า
ตกลงรับสารภาพไหมหรือสู้ แล้วถ้าสู้พยานหลักฐานถ้าเขาคิดจะสู้แปลว่าเขาก็ต้องแน่ใจถูกไหมคะ
เพราะคนดูภาพข่าวคิดว่าไม่น่าสู้ได้แต่ในศาลเป็นอย่างไรวันนี้เราคุยกับสองท่าน
ท่านแรกค่ะเป็นทนายความของผู้เสียชีวิตนะคะทนายอนัญชัยชัยเดชค่ะ
อีกหนึ่งท่านก็มากับเราเรื่อยเพราะเราตามข่าวพร้อมกันไปนะคะ

เป็นหลานของผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตคือนักเกียรติที่เขาเรียกกัน

หลานชายคนนี้คือคุณเมธัศนผลประเสริฐ
เคียงบ่าเคียงไหลกันจนวินาทีสุดท้ายที่
น้าชายตัวเองเสียชีวิตในอ้อมกอดของเมทัศน์

เราคุยกันแบบเป็นระยะคือสม่ำเสมอแต่ทิ้งช่วงนะคะแต่ของทนายทนายอนันต์ชัยเนี่ยคือเรามาก่อนหน้านี้คือคดีนักเรียนใน
ตกลงที่เขาเป็นลูกหลานตำรวจเนี่ย

เป็นทนายของพบตำรวจมาก่อน

เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยผมรู้ดี
คดีนี้เนี่ยต่างจากคดีอื่น
เนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ดังมาก

เพราะว่าทำร้ายหรือฆ่าคนพิการ

ตัวผมเองเนี่ยเป็นพยานในที่เกิดเหตุด้วย
และเป็นทนายที่สายลุยไม่ใช่สายสายลับด้วยนะครับ

มันทำให้เกิดกระบวนการ ที่ ยุติธรรมเกิดขึ้น

พอเราไปสืบพยานในศาลแล้วเนี่ย

ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนโชคชัย

แต่ว่าคณะกรรมการคณะกรรม

ตั้งเป็นคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมา
โดยใช้พนักงานสอบสวนจากสนประเวศ

คือผลจากคดีดัง

ทำให้มีการตั้งเป็นคณะทำงานขึ้นมา

ก็คือสำนวนใครสำนวนคนนั้นดูไปเลยคนเดียว

พอตั้งคณะสอบสวนขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่า

ไปให้พนักงานสอบสวนสนประเวศนี่นะฮะ

พันตำรวจโทพิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนสอบสวน
แล้วพอสอบสวนแล้วพอดูแล้วเนี่ย

ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตำรวจลูกตำรวจ
พยานหรือแม้กระทั่งฝ่าย

พอพอสำนวนพอคำให้การชั้นสอบสวน

เรารู้เลยว่าพนักงานสอบสวน

เพราะว่าเราเห็นสำนวนทั้งหมด

พยานเห็นเหตุการณ์มีทั้งหมดสิบปาก
ปากนะครับสิบปากนี่เห็นเหตุการณ์หมด
แล้วก็มีทั้งคลิปวีดีโอ
มีทั้งกล้องวงจรปิด
แล้วก็คลิปจากมือถือนะครับ
ประมาณเจ็ดคลิปทั้งหมดเจ็ดคลิปนะฮะ
แล้วรวมกับพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์

แล้วก็รวมถึงคำให้การชั้นสอบสวนของฝ่าย

หรือจำเลยตอนที่อยู่ในศาลด้วยเนี่ย
ทำให้ความสมบูรณ์ของคดีเนี่ยมีมากขึ้น

พนักงานตำรวจเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ก็เลยให้ตำรวจสนประเวทมาทำ

แต่ว่าเป็นพนักงานสอบสวนของสนประเวศ
โดยที่มาเป็นคณะหรือมาท่านเดียวคะ?

แต่ว่าคนนี้ที่ผมทราบมานะ

ทีนี้พอเขาตั้งเป็นคณะทำงานแล้ว
ดูจากสำนวนแล้วเนี่ยไม่กังขาใด

ทำให้เรารู้สึกเพราะเราไม่ได้เรียนกฎหมายมาเนาะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจอะคะ ก็ท่านเองก็ให้ให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายให้โอกาสจำเลยแล้วก็ให้โอกาสพยาน
แล้วก็ให้โอกาสผู้เสียหายในการเสนอ

ส่งผลดีต่อผู้ต้องหาหรือจำเลย

แต่เราก็ไม่รู้สึกว่าเขาเข้าข้างเราเพราะ

คดีนี้ประชาชนให้ความสนใจมาก

มันเหมือนกับเป็นแรงบีบคั้น
ให้ฝ่ายกระบวนการของตำรวจเนี่ย

หมายถึงว่ารวมทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเรา

คือจำเลยไม่มีไม่มีพยาน
จำเลยก็มีจำเลยให้การเป็นพยาน

ฉันไม่ทราบกฎหมายว่าอะไรเปิดได้ไม่ได้

ข่มขู่ก็คือญาตินักเกียรติด้วย

ข่มขู่ทนายที่จะไปสำนักงานทนาย
เพราะอยู่ใกล้กับร้านปังหอมเขา

คืออย่างนี้ครับคุณจอมฝันคงจำได้

ผมมานั่งกับท่านผู้กำกับสนโชคชัย

แล้วก็เอามาขึ้นจอกันเลยวันนั้นว่า
ว่าไอ้สนายจอมเสือกนะฮะ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เดี๋ยวจะมาถล่มสำนักงานให้ปิดบ้านให้ดี
วันนั้นเนี่ยวันที่สี่พฤษภาจำได้เลย
ที่ที่มีโพสต์กันเดี๋ยวนั้นเลยว่ามีการข่มขู่ผมตอนนั้น
คือการข่มขู่นี่เกิดหลังจากเหตุการณ์ นักเกียรติโดนฆ่าแล้ว
แล้วก็เกิดหลังจากที่เฟิร์นถูกข่มขู่แล้วก็มาขู่ทนาย
พอขู่ทนายก็เป็นกระแสที่ผมก็ไปแจ้งความที่สนโชคชัย
ว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนข่มขู่ผมในเฟซบุ๊คของเขา
ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ให้การปฏิเสธนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์มีอยู่สองเบอร์สองซิม
ซิมหนึ่งเนี่ยเป็นซิมของเขาซิมของเขาทั้งสองเบอร์เลย
ซิมที่สองเนี่ยเขาเลยยอมรับว่าซิมนี้เป็นของเขา
ว่าโพสต์เนี่ยข่มขู่ผมจริง
พอข่มขู่ผมจริงปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เลยมาถามผมว่า
เนี่ยทางคุณเกมนี่นะฮะคุณดานิชาเนี่ย เอ่อเขารับสารภาพนะ
ว่าเขาทำจริงเนี่ยทนายจะให้ปรับหรือว่าจะให้สู้คดีต่อไป
ผมก็เลยเห็นว่าเนื่องจากว่าเมื่อเขาให้การรับสารภาพแล้ว
ในฐานะที่เราเป็นทนายและอย่างหนึ่ง
คดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีระหว่างเรากับคุณนัทนิชา

เป็นคดีของทนาย ไม่เกี่ยวกับคดีหลัก อ่าคดีของผม อ่าใช่
ซึ่งอัตราโทษมันก็น้อยจำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท

และอย่างเนี่ยเมื่อเขายอมรับสารภาพแล้ว

เมื่อเขาสำนึกแล้วผมก็ให้อภัย
ผมก็เลยบอกว่าโอเคผมให้อภัย
พอให้อภัยปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยปรับ สองพัน
ก็เลยจบไปเลย จบในชั้นสอบสวน

ยังปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเลยครับผมก็จะเอาอีก

ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะว่าคดีหลักมันยังยังอยู่
แต่ว่านับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แล้วก็มีข่าว
กินพื้นที่ข่าวมาเรื่อยเนี่ยนะคะ
ที่สำนักงานทนายความทนายอนัญชัยมีปัญหาอะไรไหมคะ?
ไม่มีครับเพราะว่าผมติดกล้องทั้งหมดฮะ
เสียเงินติดกล้องไปเกือบ สองหมื่น บาท
ก็ระวัง ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ระ
ติดกล้องเลยครับติดกล้องนอกในติดทั้งหมดสิบกว่าตัวฮะสิบกว่าตัว

ซึ่งอีกสำนวนหนึ่งถ้าเอาเรื่องของข่มขู่เป็นหลักก่อน

ใบเฟิร์นเนี่ยขึ้นศาลแขวงพระนครเหนือ

จำเลยที่เจ็ดเนี่ยก็ให้การรับสารภาพ

พิพากษาวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้

เพราะอันนี้คือชั้นพนักงานสอบสวนคือชั้นตำรวจ

กว่าปรับได้ ครับขึ้นศาลแล้วขึ้นศาล แต่อันนั้นขึ้นศาลแล้ว
พระนครเหนืออัตราโทษหนึ่งเดือนฮะ ซึ่งคนที่เป็นผู้ต้องหาใน
คดีข่มขู่สำนวนนี้ก็คือคนเดียวก็คือน้องผู้หญิงคนนี้
น้องสาวเกมคนเดียวกัน ก็คือเป็นระหว่างใบเฟิร์นกับคนที่ชื่อเกม
ข่มขู่เขาที่ตอนนั้นที่เล่าเรื่องว่า
ที่ไปขู่ที่ที่เกิดเหตุก่อนแล้วก็ชี้หน้าไปว่า
ถ้าผัวกูเป็นอะไรไปกูจะเอามึงให้ตาย
แล้วไปข่มขู่ที่โรงพยาบาลเมโยไอ้โรงพยาบาลเปาโลสยามนะครับ
และที่โรงพยาบาลที่ข่มขู่และพูดหลายครั้งนี่นะฮะ
ข่มขู่ตอนนั้นนะฮะแล้วก็มีพอดีบังเอิญว่า
มีบุรุษพยาบาลมาให้การต่อสารด้วย

เขาก็มาในในศาลด้วย วันที่เขารับสารภาพนะ อ่า
เขาก็เลยยอมรับเลยเพราะว่าบุรุษพยาบาลเนี่ย
ที่โรงพยาบาลเปาโลสยามเนี่ยเขาเขาจะมาให้การว่าเขาพูดจริง
ก็เลยยอมรับไปโดยปริยายก็เลยยอมรับต่อสารจบเลย
แต่ว่าเหลือแต่คำพิพากษาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกานี่ฮะ

ในเดือนนี้นะคะ ซึ่งใบเฟิร์นไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะคือ ครับไม่มีปัญหา

ร้านปังหอมมีอะไรไหมคืออันนี้เขาสิบกว่าตัวกล้องวงจรปิดร้านปังหอมนี่คะ
ผมมีสองตัวครับท่านท่านสานิตติดให้ครับ

กำลังจะบอกว่าแต่ไม่มีแต่ก็ระวังไว้ก่อน

แต่ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสองสำนวนก่อนนะคะ
ที่ไล่แบบนี้เพราะว่าคดีนี้ไม่ได้มาในรายการเรานาน

ไม่จริงมีความคืบหน้าทุกสำนวนนะคะคุณผู้ชม

ถ้าเรียนใช้ภาษากฎหมายผิดบอกนะคะทนาย

ซึ่งในข้อหาหลักนี้มีจำเลยเจ็ดคน

ข้อกล่าวหามีทั้งหมดสามข้อกล่าวหา

คนนี้โดนสามข้อหาเท่ากันทั้งหมดไหมคะ?

ในในในสถานที่

พอคุณสมเกียจเอามีดไปเก็บปุ๊บเนี่ย

พอหลังจากได้อาวุธแล้วเนี่ยมีการฟันนั้นเกิดขึ้น

สี่คนที่ว่ารุมกันต้อนนายสมเกียรติ
ตั้งแต่ข้างธนาคารไทยพาณิชย์สาขาจอยโชคชัยสี่
จนกระทั่งมาถึงที่บริเวณ

นี่เป็นข้อหาฆ่ามันจะเรียงลำดับอย่างนี้

หลังจากนั้นก็วันที่สี่ก็โดนข้อหาข่มขู่ทนาย

ถ้าเราเอาข้อหาหลักที่แรงที่สุดคือข้อหา

คือข้อหาบุกลุกนี่โดนสี่ใช่ไหมฮะ

ก็คือคุณพีรพลกับคุณมนมณัฐ

แต่ข้อหาร่วมกันฆ่านายสมเกียรติโดนทั้งหมดเจ็ดคน

เดี๋ยวมาไล่เรียงให้ฟังเพราะเอาแบบนี้นะคะ
คืออย่าหาว่าไปทางด้านไหนอะไรเลย

ถ้าเราดูในคลิปดูในภาพข่าวแม้กระทั่งพฤติการต่างเนี่ย
คือข้อหานี้เราจะเห็นได้ว่าไม่ได้ครบเจ็ดนะคะ
แต่ทำไมถึงโดน
และที่สำคัญในสำนวนเขียนอะไรไปบ้าง

ที่สำคัญที่สุดก็คือคลิปวีดีโอที่ใช้ทั้งหมด

เอาอย่างที่ทนายว่าความมามีหลุดไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนั้นที่มีข่าวเนี่ยนะคะ
ภาพข่าวมันมีความสมบูรณ์ในตัวเองตั้งแต่เป็นข่าวช่วงแรกเลย
เพราะว่ามันมีการจับภาพไว้ได้
มันเลยถูกเล่าเรื่องโดยหลักฐานด้วย
ตอนตั้งแต่ยังไม่ต้องเป็นคดีกัน นะคะ ครับ
แล้วก็เลยทำให้กระแสของการ ตรวจสอบตำรวจ
เพราะเห็นว่ามีลูกหลานตำรวจอยู่ในคดีนี้ด้วย
มันก็เลยเกิดขึ้นก็กลัวกันว่าตกลงจะช่วยกันไหมภาพชัดขนาดนี้จะเป็นยังไง
แม้กระทั่งวันที่จำเลยหรือว่าผู้ต้องหาในขณะนั้นเนี่ย
ถ้าเราย้อนกลับไปวันที่เกิดเหตุคือหนึ่งพฤษภาคมปีห้าเก้านะคะคุณผู้ชม
จนถึงวันนี้คุณเมธัศนจำรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดของคดีที่เกิดได้หมดไหม
จำได้หมดครับ เพราะว่าเพราะอยู่ในเหตุการณ์จำได้ไม่ลืมเลยครับ
ทีนี้เราเท่าที่เราดูในสำนวนไม่ว่าจะในศาลหรือใดก็แล้วแต่
ในสำนวนเองเนี่ยเก็บรายละเอียดได้อย่างที่คุณเมธัศนบันทึกด้วยตัวเองไหมคะ
ครับไอ้ส่วนที่ที่ผมให้ให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนก็เล่าทั้งหมดที่ผมเห็น
ตั้งแต่เกิดขึ้นจนจบมันเป็นยังไง
ซึ่งสิ่งที่คุณเมธัศนเล่าเนี่ยนะคะมันมีหลักฐานประกอบคำเล่าของคุณไหม
คือน้ำหนักมันจะยิ่งเพิ่มเพราะหลักฐานถูกไหมคะมันมีมันมีพวกนี้เข้าไปไหม
มีครับอย่างตัวอย่างเช่น ที่มีสี่คนทีแรกเนี่ยบุกเข้าไปในร้าน
กล้องในร้านผมก็จับได้ครับก็โดนไปสี่คนคือบุกลุกเพิ่ม
อีกสามคนไม่โดนเพราะว่าในกล้องไม่มีอย่างนี้ครับเป็นต้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเมธัศนเล่ากับหลักฐานมันคล้อยกันไปอย่างนี้งานง่ายสำหรับทนายเลยสิคะ
ง่ายครับงานงานนี้เนี่ยผมดูแล้วง่ายนะครับ
คือ พยานหลักฐานเนี่ยมันมีทั้งคลิปมีทั้งพยานบุคคล
ประจักษ์พยานเนี่ยสิบปากเนี่ยสมบูรณ์มาก
เอาเฉพาะเอาอย่างนี้ก่อนคือเรียนก็ฟังมาว่าจริงแล้วสิ่งที่มีน้ำหนักมากในการใช้สู้คดีเนี่ย
ไม่ใช่พยานปากของบุคคลต่างที่ไปให้การเพราะมันมันเปลี่ยนแปลงได้
แต่หลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์จะช่วยได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
คืออะไรบ้างที่อยู่ในสำนวนแล้วทำให้ทนายคิดว่าเนี่ยแน่นมาก
คืออย่างนี้ครับ เกี่ยวกับคดีนี้เนี่ยฮะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่มี นะครับ
เกี่ยวกับนิติวิทยาศาสตร์เช่นพวก

คดีนี้เนี่ยเกี่ยวกับคลิปกับประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ล้วนๆเลย
คลิปที่ใช้คลิปไหนที่เป็นคลิปที่ทำให้

ได้ทุกคลิปเลยครับไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดเอามาสืบหมดเลย
แต่ว่าคลิปในขณะที่ คุณสมเกียรติเนี่ยโดนทำร้ายเนี่ยมีคนรุมเข้าทำร้ายต้อนนายสมเกียรติมีอยู่สี่คน
ก็คือคุณพีรพงศ์ อัคเดช อาริน แล้วก็คุณ อะไรนะอีกคนหนึ่ง

มนมานัทอ่าสี่คนสี่คนนะที่ที่ว่ารุมกันทำร้ายส่วนคุณจตุพรกับคุณเมฆเนี่ยยืนอยู่เฉยๆยืน
อยู่ยืนดูอยู่แต่ว่าส่วนข้อหาอื่นนี่ก็ไม่เกี่ยวกับข้อหานี้นะแต่ว่ายืนอยู่เฉย
ซึ่งสองคนนี้เราก็ได้คุยกันแล้วว่าถ้าศาลไม่ได้ก้าวก่ายศาลนะครับถ้าศาลจะยกฟ้องสองคนนี้เราไม่ได้ติดใจเลย
เพราะเราก็เห็นแบบนั้น คือหลักฐานก็เห็นแบบนั้น ก็เห็นแบบนั้น หลัก
ผมก็เห็นผมก็เห็น ผมก็เห็นว่าเขายืนอยู่สองคนเขาไม่ได้ร่วมมาทำร้าย อ่า
ตอนวันเกิดเหตุคือทนายยืนอยู่ก็เห็นว่าสองคนไม่ได้เข้าร่วม
นั่นเราเห็นลิงไซส์เลยเห็นชัดเลยแล้วก็เขาก็เห็น
ทุกคนเห็นหมดในคลิปก็เห็นไอ้สองคนนี้ถ้าศาลจะยกฟ้องเขาก็หาฆ่านี่ผมไม่ได้ติดใจเลย
เพราะเราก็เห็น เราเห็นเพราะว่าคนที่ไม่ได้กระทำเราก็ต้องเราก็ต้องไม่เอาโทษเขา
ส่วนอีกคนนึงก็คือผู้หญิงอันนี้
ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะครับทีแรกเนี่ยนะฮะผมคิดว่าตัวผมเองเนี่ย
เอ๊ะกล่าวหาผู้หญิงหรือเปล่าว่าฆ่าเอามันให้ตายอย่างเงี้ย
แล้วก็ก่อนที่จะไปเบิกความนะเราก็ต้องไหว้พระก่อนเออถ้าลูกพูดผิดอะไรไปเนี่ยต้องขออโหสิกรรมด้วย
แต่ปรากฏว่าพอเราเบิกความไปแล้วใช่ไหมพยานอีกตั้งแปดปากนะฮะ
พยานปากอื่นอีกนะอย่างเช่นตำรวจ
ตำรวจที่มาระงับเหตุคนที่ยิงปืนระงับเหตุ อ่า
แล้วคนที่ที่บอกว่าไปโรงพยาบาลตำรวจสันติบาลเนี่ยนะครับ อ่าอ่าอ่า

นางสาวเกมเนี่ยพูดว่าเอามันให้ตาย

คือตอนแรกก็เราก็นึกว่าเอ๊ะเรา เราจำผิดจำถูกใช่เออเราเราเอ๊ะเราจะ
จำผิดจำถูกคือเราตกใจเราผิดหรือเปล่า
เราก็ยังเอ๊ะถ้าเราผิดอะไรเป็นการมุสาใช่ไหมฮะผิด ศีลด้วย อา อา
แล้วก็ก่อนจะไปเบิกความก็ไหว้พระก่อน
แต่ที่ไหนได้นะอีกแปดปากเราเออไม่ใช่เราฟังผิดนะ

แต่ที่ฉันถามนะคะนี่ไม่รู้จริงคือ
แต่เขาไม่ได้ลงมือทำไมเขาโดนข้อหานี้ด้วยล่ะ
ก็คืออย่างนี้ครับใช้คำว่าในขณะที่จำเลยคนอื่น
กำลังกระทำความผิดอยู่กำลังลุมทำร้ายนายสมเกียรติอยู่เนี่ย
แทนที่ตัวเองจะห้ามนี่นะฮะตัวเองกลับไปยุโยงส่งเสริม
ฮึกเหิมในการที่กระทำความผิด
ในการที่จะลุมทำร้ายนายสมเกียรติต่อไปแทนที่จะหยุดยั้งการกระทำ

การยุโยงส่งเสริมเนี่ยให้เขากระทำความผิดเนี่ย
ทำให้ตัวของจำเลยมีความฮึกเหิมในการที่ไม่กลัวใคร

คือหนึ่งพฤษภาห้าเก้าคุณเมธัศน์ ผู้หญิงคน
สองคนที่ยืนอยู่คุณเมทัศน์เห็นตรงกับทนาย
ว่ามียืนอยู่สองคน ไม่ได้เข้ามาจริง ใช่ครับ ไม่ได้เข้า
ส่วนอีกหนึ่งคือเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะคุณเมทัศน์
คือถ้าเรียงลำดับความเขาเข้ามาช่วงจังหวะ
ช่วงจังหวะก่อนรถตำรวจจะมา
นี่นี่สามคนใช่ไหมฮะสามคนนายสมเกียรติอยู่นี่คุณเมทัศน์อยู่นี่นะฮะอยู่นี่ฮะ
แล้วคุณคุณมณัฐอยู่ตรงนี้
คุณคุณมนัสกับคุณเกมนี่เป็นเป็นสามีภรรยากัน เป็นแฟนกัน คุณเ ค่ะ ค่ะ
คุณเกมเนี่ยเดินมาหาคุณมนมนัส
ในขณะนั้นนี่คุณมณัฐก็เอาอิฐนี่เฟี่ยงไปที่ คุณเมทัศน์กับคุณ สมเกียรตินะฮะ
ซึ่งตอนนั้นผมยืนอยู่ ผมยืนเห็นเหตุการณ์อยู่ อ่า
ช่วงนี้ครับคุณเกมเนี่ยแกพูด

เดี๋ยวตอนที่ผู้หญิงคนนี้พูดเนี่ยเขาพูดกับแฟนเขาข้าง
หรือเขาตะโกนสามคนที่กำลังรุมอยู่
เขาตะโกนเสียงดังมาก ตะโกนเสียงดัง ตะโกนเลยครับตะโกน ตะโกน
แล้วก็ หลายครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวตะโกนเสียงดัง
พูดจนจำอะไรไม่ได้เขาเบิกความเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้พูดมาก แล้ว แล้วในในคลิป
ใช้ทั้งหมดเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ดหรือสิบคลิปเจ็ดคลิป ทั้งหมดเนี่ยจับภาพแล้วชัดหรือยังว่าใครเป็นคนแทงเข้าไปที่คอ เจ็ดคลิปฮะ
ไอ้เรื่องแทงนี่นะครับปรากฏว่า
ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเนี่ย
มีการสืบพยานปากของนายอัคเดช

ผมถามว่านายอัคเดชเนี่ย
คุณฟันศีรษะนายสมเกียจใช่ไหมเขาบอกว่าใช่
คุณเป็นคนเอามีดผมก็ให้ดูมีด
มันมีมีดปลายแหลมกับมีดด้านตัด

คุณใช้มีดปลายแหลมนี้แทงคอนายสมเกียจใช่ไหมก็บอกว่าใช่

ก็เลยรู้ด้วยว่านายอัคเดชนี่เนี่ย

ว่าเห็นหน้าคนที่เป็นคนแทง ในคลิปไม่ชัดอะครับ

คือนายพีรพลนี่นะฮะกับนายอัคเดชเนี่ย
ให้การในชั้นสอบสวนว่า

ส่วนมูลมณัฐเนี่ยให้การว่า

นายสมเกียรติจริง

คือเหตุเหตุคดีนี้คุณคุณสมเกียจตายเนี่ย

ผมก็เลยถามว่าคุณใช้อาวุธมีดด้ามยาวเนี่ยที่มีปลายแหลมเนี่ยแทงคอนาย
เกียรติใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เขาเป็นคนแทงเขาเอง ซึ่งจริงแล้วสองคนนี้เนี่ยรับสารภาพตั้งแต่ชั้นตำรวจแล้ว
คือคือสองคนเนี่ยเขารับสารภาพตั้งแต่ชั้นคือเขาเรียกว่าไม่ใช่รับสารภาพ

ให้การภาคเศษ มันแปลว่าอะไรถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนทำ

ก็คืออย่างนี้ฮะก็คือพอ
พอตัวเองพูดในคำให้การ

น่าประหลาดใจมาก เออปก ทำไมคะ
ติแล้วเนี่ยถ้าผมรู้ว่า
เขาเบิกความว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ

ทนายจำเลยผมจะให้การรับสารภาพเลย

แล้วก็ฟันศีรษะนายสมเกียรติจริง

กับให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ฆ่าก็ไม่ได้ฆ่านะปฏิเสธเลยนะฮะ

สมตามที่จำให้การในชั้นสอบสวนด้วย

ซักไปซักมาผมก็ถามเขาว่า

ตกลงคุณจะรับหรือปฏิเสธเนี่ย
ที่คุณพูดมาทั้งหมดนี่คุณรับสารภาพนะ

ว่าสองคนนี้เนี่ยบอกว่าตัวเองกระทำอะไร

บอกตำรวจบอกบอกในชั้นสอบสวนเลยมี คำให้การเรียบ อ่า

แต่ที่พูดว่าภาคเศษคือยังไม่ได้บอกว่าฆ่าใช่ไหมคะ?

สุดท้ายแล้วยอมรับว่าทำ

แล้ว ยอมรับว่าฆ่าไหมคะ?และแทง

มันมีความหมายต่างกันยังไงเวลาสู้ในศาล

มันมีความหมายต่างกันแค่คำพูด

แต่การกระทำมันคือการทำ
มันคือเอ่อการกระทำเนี่ยเป็นการทำแล้ว อ่า

เป็นการแสดงเจตนาแล้วว่าเป็นการฆ่า

ที่ทนายอนัญชัยบอกว่ามันแปลกนะคะ

อันนี้มันไม่ได้แปลว่า

ทุกคนคุณจะรับสารภาพว่าฆ่าไหม อ่า

มันเป็นเรื่องปกติฮะแต่ว่า

ตัวเองยอมรับในชั้นสอบสวน

ไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับว่าฆ่าในชั้นศาล

ไม่ยอมรับว่าฟันและแทงด้วยในชั้นศาล
ใช่ไม่ ยอมรับจากคำพูดของตัวเองทั้ง

แต่ว่าคำเบิกความของตัวเองเนี่ย

อันนี้เรียนถามขอความรู้นะคะว่าลักษณะการ
ตอบคำถามแบบนี้มันเป็นเทคนิคการให้การในศาล
ไม่นะเทคนิคอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ไง

ถ้าจำเลยให้การรับสารภาพว่าทำจริง

อันนี้อันนี้ไม่ได้ก้าวล่วงคำพิพากษา ศาลนะครับ เข้าใจ ค่ะเข้าใจ
แค่ว่าในคำพิพากษาดีกาเนี่ย
ถึงแม้จำเลยจะให้การปฏิเสธนะครับ

แต่การที่จำเลยเบิกความว่าได้กระทำนายสมเกียรติจริงเนี่ย
คำเบิกความของจำเลยเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีของศาล
ศาลก็ ให้โอกาสลดหย่อนผ่อนโทษได้
อันนี้เป็นดุลพินิจศาลเหมือนกัน
ศาลก็อาจจะเอ้ยไม่เป็นไรถึงคุณให้การปฏิเสธ
แต่ว่าที่คุณบอกว่าคุณฟันคุณแทงอะไรพวกนี้

ศาลก็ลดหย่อนผ่อนโทษให้ก็เป็นได้
คือคำตอบของจำเลยเนี่ยมีผลว่าสารจะ

จะลงโทษมากน้อยอันนี้อยู่ที่สิ่งที่ให้การในศาล
ถูกต้องถึงแม้จะไม่รับสารภาพ
แต่ถ้าว่าคำให้การของเขานี่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาของศาล
สารก็ลดโทษให้ได้แต่โทษไม่เหมือนกับการรับสารภาพไง อ่าเข้าใจ
แต่โพสต์ให้คนรับสารภาพนี่โทษมากนะไอ้

ครึ่งหนึ่งเลย คือรับสารภาพมีผลมากในการลดโทษเมื่อเมื่อมีการพิจารณา

คุณเมทัศน์ค่ะสองคนนี้เนี่ยที่ทนายอนัญชัยบอกเนี่ยนะคะ
คุณเมธัศนจำได้ตามลำดับความวันที่หนึ่งพฤษภาห้าเก้าเลยไหมว่า
ใครเป็นคนฟันใครเป็นคนแทงคือหน้านะจำได้เลยไหมคะ จำ
จำได้ครับสามคนที่ถือมีดก็มีมนมณัฐเป็นคนเอามีดมา
แล้วก็พีรพลเป็นคนเอามีดมาแล้วก็นายอั๋นเนี่ยเข้าไปเอามีดจากนายมนมนัส
แต่คนแทงคอเนี่ยไม่เห็นชัดเจนเพราะว่ามันเป็นช่วงชุนละมุนมากครับ
ตอนนั้นมันทั้งหินทั้งมีดทั้ง อะไรต่อสารพัดมัน
มันมองไม่ทันแต่เห็นว่าคนถือมีดสามคน
คือที่ฉันถามทนายแล้วให้อธิบายยาว
รวมกับประกอบกับคลิปที่ใช้เป็นหลักฐานในศาล

เพราะไม่ใช่คุณเมธัศนอยู่ใกล้สุดจะจำได้ทั้งหมด

ต่อให้เขาเห็นชัดสุดเขาจะอาจจะจำได้ไม่หมดก็ได้
แต่ตรงนี้ที่มันทำให้คดีง่ายขึ้นในการต่อสู้
คือเผอิญว่ามีการพูดในการให้การกับตำรวจ

คือพีรพลกับอัคเดชเนี่ยพูดเอง
จำเลยที่หนึ่งสองพูดเองว่าเป็นคนฟัน

โดนฟันที่หัวก่อนหรือว่าโดนแทงคอก่อน

ซึ่งแผลที่หัวที่โดนฟันมีกี่แผลจำได้ไหมคะ

แล้วก็ที่หน้าที่หน้ายาวจนดั้งกระดูกแตกหนึ่งแผล
ข้อศอกบริเวณนี้อีกหลายแผล

ซึ่งถ้าเอาเฉพาะในบริเวณช่วงบนเนี่ยนะ
ตอนหลังจากที่โดนฟันแล้ว
ตอนนั้นนักเกียรติคือเริ่มร่วงแล้ว
หรือว่ายังมีสติสู้ได้อยู่ตอนนั้น

เห็นแล้วว่าแกเนี่ยคือแกไม่สู้

แกโดนต้อนไปในอู่อู่ทำสีครับซึ่ง

แกก็ถอยเข้าไปแล้วก็ตะโกนเรียกให้ให้คนช่วยอย่างนี้
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าช่วยครับตอนนั้น
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเริ่มอ่อนลงแล้วถูกไหมคะ

แล้วแสดงว่าตอนที่โดนแทงเข้าไปที่คอเนี่ย
คือแปลว่าแทบจะหมดทางสู้แล้วไหม?

เพราะว่าโดนโดนคอเนี่ยสุดท้ายแล้วคือแผลที่สิบ

มันเป็นลักษณะของการยังสู้นัวกันอยู่
หรือว่าถอยแล้วไม่ปัดป้องไม่อะไรแล้ว

แล้วเป็นช่วงที่รถตำรวจมา
เลนมาแล้วก็เป็นช่วงหนึ่งในสองผู้ต้องหาจำเลยเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยใช้มีดเนี่ยแทงแทงก็คือผมจะอยู่หน้าประมาณขวานิดนึง
เขาจะอยู่ซ้ายเขาแทงชึบผ่านหน้าผมไป
คือจังหวะแทงกันนะคะคุณผู้ชม
คือคุณเมธัศนอยู่หน้าน้าเกียรติใช่ไหมคะ
เขาไม่เดี๋ยวเอาอย่างนี้ถามแบบนี้
คือเขาตั้งใจเล็งที่นักเกียรติไหม

ฟันไปโดนรถบ้างไปโดนอะไรบ้างผมก็หลบ หลบหินหลบมีดครับ แล้วจังหวะพอแทงที่คอนักเกียรตินั่นคือจังหวะที่เราเห็นว่ารูดลงมาแล้วก็นอนคือโดนโดนโดนแทงเสร็จแล้วเขา
คอแล้วเขาก็นั่งนั่งลงแล้วเลือดก็ท่วม ผมก็ตะโกนให้เอาคนคนในอู่เอาผ้ามาอุดคอ ครับ

มีเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะยืนอยู่กับแฟนเขาเนี่ย
เขาที่เขาตะโกนอะตะโกนเล้าเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ช่วงจังหวะไหนของการต่อสู้
ช่วงช่วงที่ตำรวจยังไม่มาครับช่วงนั้นยังไม่โดนแทงคอครับ

โดนฟันโดนอ้อมไปด้านหลังโดนฟันที่หัวเนี่ยจนถึงสมองครับ
แล้วก็ตามแขนหน้านี่โดนไปแล้ว
หน้านี่ยาวจนกระดูกดั้งแตกแล้วครับ
เพราะฉะนั้นนี่ถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเด็กผู้หญิงที่มาเนี่ย

ครับ คือเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนกับที่คุณจอมขวัญพูด
เราอะเป็นการพูดเล้าแล้วก็เป็นการพูดจาให้คนอื่นเนี่ย
มีความฮึกเหิมในการกระทำไม่หยุด
แล้วใครจะเป็นคนตัดสินว่ามีผลหรือไม่มีผลกับคำพูดที่เขาเล่าอะคะ

แต่ว่าถามว่าคือณวันนี้เนี่ยเราไม่ได้แตะต้องคำพิพากษาของศาล ค่ะ

ที่เห็นในศาลคนทุกคนสามารถไปดูได้
ซึ่งคดีนี้เนี่ยมีคนไปดูเป็นจำนวนมาก

จนวันถึงถึงวันที่ห้าก็เต็มหมดเลย

มีคนไปดูมีคนไปศึกษา
วิธีการว่ายังไงยังไงคือมีนักศึกษานะฮะที่ยังเป็นยังไม่ได้เป็นทนาย
ยังไม่ได้เป็นแค่ศึกษาเนี่ยก็ไปศึกษาดูคดีนี้เป็นตัวอย่างเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีนี้เนี่ยจึงเป็นคดีที่เหมือนกับคลาสสิกมาก
คลาสสิกในเรื่องของพยานหลักฐาน ในเรื่องของ การต่อสู้ของจำเลย ค่ะ อ่า
ว่าทำไมต่อสู้อย่างนี้เพราะทุกอย่างเนี่ยถ้าหากว่าคนไปฟัง
นะครับ อาจจะได้ความรู้เกี่ยวกับคดีนี้เยอะพอสมควร
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
ตอนที่เริ่มเกิดข่าวนี้แรกเนี่ยมีถ้าเราเราไม่พูดถึงกรณีเป็นลูกหลานตำรวจแล้วนะคะ
อันนี้เป็นข้อกล่าวหาตั้งแต่แรกนะคะว่าจะมีส่วนไหม
แต่สิ่งหนึ่งที่คุยกันตอนนั้นหนักมากถึงทั้งข้อเท็จจริงบวกกับข้อกฎหมายด้วยว่า
ตองไว้แล้วสิวางแผนไปกลับไปกลับไปเอาของมาไปเอาคนมาแบบนี้
นะคะ อันนั้นเป็นของที่อยู่ตั้งแต่ตอนนั้น แต่เราจะเอามาคุยตอนนี้

มีการพูดถึงข้อกฎหมาย

เขากลับไปแล้วกลับมาใหม่
เหล่านี้ถือเป็นข้อต่อสู้

ช่วงหน้ากลับมาค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเราดูเฉพาะคลิปที่เป็นเป็นข่าวนะคะที่บันทึก
ไว้ได้ที่หน้าร้านปังหอมแล้วก็ใกล้ๆกับสำนักงานทนายความของทนายอนันต์ชัยด้วยเนี่ยคือมันไม่ใช่เหตุการณ์ทั้งหมดนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นช่วงที่รุนแรงที่สุดของเหตุการณ์แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความขัดแย้งเหมือนกับ วิวาทะค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับขี่รถมาแล้วแซวกันอะ

มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะตกลง ไปกลับไปกลับ
ไปที่พักมีเพื่อนมาเพิ่มมีอาวุธมาเพิ่ม
ตกลงแบบนี้เข้าไตรตรองไว้ไหม
ความหน่วงของเวลาว่าก่อนที่จะมาเกิดเหตุ
จนกระทั่งมีการแทงกันฟันกันเสียชีวิตเนี่ย
คือตกลงแล้วเนี่ยถือว่าเป็นไตรตรองไหม
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเถียงกันยับมากเลยนะครับคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ข้อหานั้นนะคะ
ข้อหาที่แรงสุดเป็นแค่ฆ่าโดยเจตนาเท่านั้น
แต่อันนี้ที่เราจะมาพิจารณาก็คือว่ามีการพูดกันไหมในศาล
แต่เดี๋ยวจะย้อนกลับไปวันที่หนึ่งพฤษภาคมก่อนคุณเมธัศน
ตกลงแล้วเรื่องถ้าเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะ คือไปทะเลาะกันมาตั้งแต่ตอนไหน คือจากจากคำ ให้ให้การของนางสาวเฟิร์นนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยผมทำแป้งเสร็จแล้วผมก็ขึ้นขึ้นบ้านไป อาบน้ำอืม
เพื่อจะลงมารออบขนม ระหว่างเนี้ย น้าสมเกียรติเนี่ยเอาขนมเนี่ยไปส่งลูกค้าแล้วก็กลับมานั่ง กลับมานั่งก็ มีวัยรุ่นสี่คนเนี่ยขับรถมาแซวอัน
นะครับก็ประมาณว่าพูดจะ สอดเสียดหรืออะไรประมาณนี้ครับ
เขาทำให้มีอารมณ์ก็ตามไป
ตามไปไปถามว่าเมื่อกี้พูดอะไร
แล้วก็ฝั่งนู้นก็บอกจะซื้อขนมปัง
แล้วน้าสมเกียจบอกเดี๋ยวให้รอก่อน
เขาก็กลับไปที่ร้านแล้วก็ตามไปที่มาเมซอง อืม

เขาบอกว่าก็ขอโทษกันจบนะ
ผู้หญิงในกลุ่มเขาขอโทษอะไรจบก็แยกย้ายกันกลับ

จำเลยก็มีจตุพร อริน อัคเดช
แล้วก็เมฆขับผ่าน

เขาก็กล่าวว่าน้าสมเกียจเนี่ยไปตะโกนอะไร
ว่าเขาไม่รู้ทำให้เขาต้องเลี้ยวรถกลับมา
ก็วิ่งเข้าไปในร้านบุกเข้าไปในร้าน
ก็เลยเป็นเริ่มตั้งแต่คลิปในร้านนอกร้าน

ที่ถ้าเอานับจากภาพของกล้องในร้านน่ะ
คือภาพแรกแต่ว่านั่นไม่ใช่เหตุการณ์แรก

นั่นเป็นเหตุการณ์เริ่มต้นของความรุนแรงที่ที่เหมือนกับ ทำร้ายกัน

ไหมคะตอนแรกเลยเนี่ย
ที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ปีที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

แล้วการแซวกันเนี่ยทำให้มีอารมณ์ต้องยอมรับ
ใช่ไหมคะนักเกียรติถึงออกจากบ้านตามไป

ตามไปประมาณบริเวณสามแยก

ก็เมื่อกี้ถามว่าเมื่อกี้พวกพวกเองว่าอะไร

คือคำแซวทำให้มีอารมณ์ก็เลยตามออกไป
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้เนี่ย

ทนายก็มั่นใจว่าหน่วงของเวลา

ต้องทำหน้าที่ซักด้วยใช่ไหมคะนอกเหนือจากอัยการจะเป็นคนซักทนายอนันต์ชัยเป็นคนซักด้วยในศาล แล้วตกลงเรื่องนี้ได้คุยกันในศาลด้วยไหมคะ ยังไงคะใช่ครับ คุยครับคือ อย่างนี้ครับ เอ่อเรื่องของเรื่องเนี่ยต้นเหตุมันเกิดขึ้นจากว่า

เขาพูดว่าขนมปังอะไรคือน่ากินที่ผายเลย

แล้วก็บอกว่าผมจะผมอยากกินขนมปัง

แล้วก็ปรากฏว่าทางฝ่ายจำเลยเนี่ย

ปรากฏว่าทางนี้มีอยู่สี่คน

ขับรถออกมาปากซอยโชคชัยสี่ หกสิบเก้า

แล้วก็คุณเอ่อคุณเมธัศบอกว่ามีมีดมาด้วย
ก็เลยไปเอามีดดาบออกมาในช่วงแรก

ในท้ายซอยนี่นะคุณจตุพรเนี่ยนะ
ซึ่งกับคุณอัคเดชนี่นะฮะ

ตอนแรกตอนกลางตอนแรกมาเมซอง

ในช่วงขณะที่คุณสมเกียรติเนี่ยนะฮะ
กำลังเคลียร์กันสองคนนี้นะฮะ

เพื่อจะขู่ให้นักเกียรติรู้ว่า

ตรงนี้แหละครับคือไต่ตองหรือไม่ไต่ตอง
แต่เขาบอกว่าเบอร์แบตเขาหมด

ซึ่งอันนี้ผู้พิพากษาให้ความเห็นทางกฎหมาย

แต่ปรากฏว่าพอสักครู่หนึ่งเนี่ยนะฮะ

ขับรถเอาเอามีดมาสักครู่หนึ่งพอเอามีดมาปุ๊บใช่ไหมผลปรากฏว่ายังไงครับ
ก็เอามาไม่รู้ว่าสองคนนี้เคลียร์กันแล้วก็มาถึงก็เช้งช้างเช้งช้างก็เลยฟันกันเลย
นี่แหละครับคือตอนที่มีการโทรศัพท์มีการเอามีดมาคุณพีรพลกับกับคุณมนมานัสเนี่ย
มันทำให้เกิดปัญหาว่าไต่ตองหรือไม่ไต่ตอง
ทีนี้ค่ะขอสุดท้ายแค่คำถามนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวพอคดีจบเราคงได้มานั่งสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบความคืบหน้าด้วยตกลงจะตัดสินเดือนไหน
วันที่ ยี่สิบหก ธันวาเวลา สิบโมงครับ
ยี่สิบหกธันวาสิบโมงสำนวนที่ใหญ่ที่สุดข้อเก่าหาที่แรงที่สุดจะตัดสิน
ใช่ครับบันลังที่แปดหนึ่งสามสารอาญา
เดี๋ยวเรานัดกันอีกทีเพราะว่าข้อสรุปหรือว่าคำพิพากษาน่าจะบอกอะไรได้หลายอย่าง

คุณผู้ชมคะขอแปะไว้แค่นี้ก่อนหมดเวลาของรายการ
แต่ว่าเราจะตามเรื่อยหลายคดีเรายังตามอยู่เป็นระยะนะคะ
ที่เห็นหายไปเนี่ยคือมันต้องทิ้งเวลาว่ามันมีความคืบหน้าหรือเปล่า

ขอบคุณทนายค่ะขอบคุณคุณเมธัศนค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของถามตรงค่ะพรุ่งนี้กลับมาทุ่มตรงเช่นเคยค่ะ